นะคะคุณผู้ชมกันมาแซ่บกันต่อกับคราวเดียจักรพันธ์
เธอคนนี้แม้ว่าจะสี่สิบกรัฐแล้วแต่บอกเลยว่ายังสวยเป๊ะเหมือนเดิม
ที่สำคัญความรักของเธอนี่กำลังสุขงอมมาก
กับแฟนนุ่มไฮโซพม่าอองทีฮาโปรไฟล์ดีมาก
เป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงไฟฟ้าระดับพันล้าน
แล้วเขาไม่ได้คบกันเล่นคบมาสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
แต่งานนี้จะมีการแต่งงานรอบสองหรือไม่ไปฟังกันจ้า

เขาเป็นคนน่ารักนะคะแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบอยู่เคียงข้างเราเสมอ
ไม่แต่งหลายคนรอถามรอลุ้นเรื่องนี้
เดียแบบจริงตอนนี้ก็เหมือนแต่งแล้วนะ
ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเมื่อไหร่นะคะ
อาจจะเร็วนี้หรือว่าแบบอาจจะอีกปีสองปีไม่แน่ใจเหมือนกัน
พื่อนไหมคะเพื่อนจะได้ไปเฮกันอะไรอย่างนี้
บอกค่ะถ้าจะแต่งบอกแน่นอนเดี๋ยวบอกด้วย

ถ้าจะแต่งบอกแน่นอนเพราะฉะนั้นน่าจะมีข่าวดีเร็วนี้นะคะ
เอาจริงพี่คราวเดียเนี่ยเขาเคยแต่งงานมาแล้วและเคยหย่ามาแล้ว
เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็อาจจะอยากศึกษาดูดีก่อน
ต้องจริงเขาบอกว่าการแต่งงานมันไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราจะรักกันแบบไปตลอดรอดฝั่ง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้รักกันแฮปปี้โอเคแค่นั้นแหละนะคะ